ความคืบหน้ากรณีซื้อของออนไลน์

คุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกับเราเยอะมากนะคะครับ

ไปซื้อหน้าร้านไปซื้อที่ที่เราเห็นของ
ได้จับของแบบนั้นยังไงก็ปลอดภัยที่สุด
หรือถ้าจำเป็นต้องซื้อออนไลน์จริง

ให้ตีกลับไปที่ทางผู้ส่ง

อันนี้คือคำแนะนำจากคุณผู้ชมหลายคน

แล้วก็ดูว่าเออร้านมันมีที่ตั้งที่เป็นหลักแหล่งแน่นอนจริง

แต่ที่แน่เหยื่อกลุ่มนี้เนี่ยเขาหลงเชื่อไปแล้วอะค่ะ
ราคาเนี่ยตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะคะ

เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยเพจดังนะคะ
ที่มีผู้เสียหายมาร้องทุกข์บอกว่า
ราคาตั้งแต่หลักพันถึงหมื่นกว่าบาทในออนไลน์

คนนี้ไม่บล็อกแล้วก็ไม่หนีด้วยนะคะ

เดี๋ยวจะไปแจ้งความเรื่องช่อกงแบบนั้นแบบนี้
ผู้ต้องหาพูดกลับมาเลยบอกว่า
แล้วหมายมาถึงบ้านผู้เสียหายด้วย

เป็นแม่ค้าออนไลน์ กำลังจะถูก

เพราะว่ากลุ่มที่เขาเสียหายเขาบอกว่าเดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าเนี่ย

แต่ปัญหาก็คือว่าขอเงินคืนแล้วไม่ได้

บอกว่าเอาไปโพสต์แบบนี้ถือว่าเป็นการหมินประมาท

ผู้ที่เสียหายล่าสุดแล้วเขาโพสต์เนี่ย
บอกว่าแม่ค้าคนนี้ทำกับหลายคนที่ซื้อของแล้วอืม
เมื่อส่งของมาผิดแล้วไม่มีการคืนเงินให้เนี่ย
แล้วมีคนเอาไปโพสต์เอาไปอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ในโลกออนไลน์เนี่ย
แม่ค้าคนนี้ก็จะไปบอกสามีที่เป็นตำรวจ
เขาบอกว่าสามีเขายศสูงระดับนายพาน
แล้วกลายเป็นว่าแทนที่ คนที่ซื้อของจะแจ้งความว่าคุณเนี่ย

กลายเป็นว่าถูกแจ้งความกลับฐานหมินประมาท

คือค่าโอนเงินก็โอนไปแล้วของก็ไม่ได้
ยังต้องเสียเงินเคลียร์ค่าคดีอีก
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าโอ้โหมันเกินไปไหมอะ
นี่เขาเป็นเหยื่อนะเขาเป็นผู้เสียหาย
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวสุพัตราเสงี่ยมชัยกุลนะคะ

เธอก็หลงเชื่อนี่แหละโอนเงิน เก้าพันสองร้อย บาท
คือที่เธอโอนเงินให้เพราะเธอบอกว่า
รู้จักกับคนขายรู้จักกับแม่ค้าที่ชื่อน้ำหวาน

ก็นับถือกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ก็เชื่อใจเห็นหน้ากันมาอยู่บ้านเดียวกัน

เสื้อผ้ามั่งกางเกงมั่งยาสีฟันมั่ง
เธอก็ถามว่าเอ้ยซื้อไอโฟนส่งอะไรมา
เขาบอกอุ๊ยโทษทีส่งผิด
ส่งผิดค่ะ ส่งผิดแล้วก็ส่งใหม่ส่งผิด

อ๋อเหรอไอ้ที่บอกว่าเป็นกางเกงเป็นเสื้อเป็นยาสีฟันมาคนละรอบนะคะ
ส่งผิดมาสามรอบ ส่งกางเกงมาอ้าวส่งผิด
เดี๋ยวส่งให้ใหม่รอบสองมาเอ้าเป็นเสื้อ

มันหนักข้อขึ้นเรื่อยเธอเลยบอกว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
มันดูท่าไม่ดีแล้วก็เลยขอเงินคืนดีกว่า
แต่น้ำหวานไม่ยอมค่ะเธอก็เลยไปแจ้งความ
แล้วก็เลยรู้ว่าเอ้าไม่ใช่มีเธอคนเดียวที่โดนน้ำหวานหลอก
อีกหลายคนเลยที่โดนหลอกแบบนี้เหมือนกัน
ก็เลยไปทวงถามทวงถามเสร็จปุ๊บน้ำหวานก็ข่มขู่เลยบอกว่า
เนี่ยสามีเป็นตำรวจชั้นสูงนะยศสูงด้วยนะจะมาข่มขู่อะไร
แล้วเอาเรื่องไปโพสต์เนี่ยใครที่เอาเรื่องไปโพสต์ในออนไลน์เนี่ยนะ
หมายเรียกถึงบ้านแน่นอนในข้อหามินประมาท
ไม่อยากเป็นคดีก็ไปเคลียร์ค่าเสียหายเอาก็แล้วกัน
เขาก็เลยรู้สึกว่าหูมันยิ่งกว่าเซ็งอีกอะ
เงินไม่ได้ของเกือบราคาเกือบหมื่น

ที่แบบตัวเองเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำ
ไปแจ้งความก็จะมีการเขาเขา
เขาไม่เล่นกับเราคือเขาไม่โทรหาเรานะ
เขาโทรหาพวกน้องที่เป็นผู้เสียหาย
ก็คือมีการคุยอย่างที่คลิปเสียงที่ออกไป
ก็คือมีการคุยข่มขู่ต่าง
ว่าเขาทำให้คนติดคุกมาเยอะ
เขาสามีเขาเป็นใครก็น่าจะรู้
ส่งคลิปเสียงส่งต่างไปข่มขู่พยานด้วย
แล้วก็ทำเฟสปลอมออกหมายเรียกทุกอย่าง
เราคิดว่าเราเป็นผู้เสียหาย
แต่ทำไมทำไมเขาอะเป็นเขาเรียกอะไรอะ
เป็นคนที่กระทำเราอะ
เขาทำไมถึงยังลอยหน้าลอยตาได้

ยังเดินยังเดินหน้าเดินเรื่องคือเรียก

ข้อหาหมิ่นประมาททางพรบคอมพิวเตอร์

พอเกิดเรื่องจากจากทางอ้อมไปแล้ว
ก็คือเขาไปโพสต์
ไปโพสต์ขายต่อยนะซึ่งปิดการมองเห็นจากเรา
คือพอเขาโพสต์เขาก็จะปิดไม่ให้เราเห็น
ใช่ให้คนอื่นเห็นคนอื่นก็ตกเป็นเหยื่อต่อไป
ก็คือทำแบบนี้ทำแบบนี้เหมือนกันเลย
อืม ปัญหาก็คือว่า
ที่เขาอ้างว่ามีสามีเป็นตำรวจเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะจริงจะเท็จยังไง
แต่เอาเป็นว่าหลายคนถูกดำเนินคดีจริง

ซึ่งถ้าแจ้งความกันมันก็อาจจะดำเนินคดีได้ไง

แจ้งเฉยว่าโดนหมินประมาทกล่าวหาแบบนั้นแบบนี้

แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้นะครับ
คุณสุพัตราบอกว่ารวบรวมข้อมูลของผู้เสียหายด้วยกันเอง
สั่งซื้อกับน้ำหวานเนี่ยนะได้หกคนแล้ว
แล้วก็มีอีกสองคนที่ถูกขอยืมเลขบัญชีไปใช้

รวมทั้งหมดที่สูญเงินกันไปเกือบเก้าหมื่นบาท
ผู้เสียหายที่อายุน้อยที่สุดเป็นนักเรียนมัธยมนะ
แล้วทั้งหกคนเนี่ยซื้อโทรศัพท์มือถือเหมือนกันหมดเลย
ก็ร้องเรียนไปหลายหน่วยงานแต่ไม่มีความคืบหน้านะครับ
ก็เลยอยากให้ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ช่วยมาดูแลคดีนี้ให้หน่อย
ในการที่จะดำเนินการกับแม่ค้าออนไลน์คนนี้
ช่วยเหลือเจ้าทุกข์กรณีถูกหลอกขายไอโฟนนะฮะโดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่า
ภายในสัปดาห์หน้าจะนำผู้เสียหายไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่
เพราะพฤติการของแม่ค้าออนไลน์
ที่ได้รับฟังลักษณะเข้าข่ายคือกันโชคทรัพย์และช่อโกง
ตอนนี้กำลังให้ผู้เสียหายรวบรวมข้อมูลหลักฐานให้ครบถ้วนที่สุดก่อนนะครับ
โดยพรุ่งนี้จะมีผู้เสียหายอีกสองคนที่เดินทางมาจากจังหวัดสะแก้ว
ที่จะเอาหลักฐานมามอบให้กับนายอัจฉริยะเพิ่มเติม
เรื่องแบบนี้นี่เชื่อว่าเหยื่อเนี่ยมีหลายคนนะคะ
เดือดมากใช้คำนี้ เดือดมากคือเหมือนกับว่าทำไมอ้างว่ามีสามีเป็นตำรวจยศผู้ใหญ่แล้วยังไง ยิ่งต้องแจ้งความแบบนี้ยิ่งต้องแจ้งเลยมันทำให้ตำ

ช่างมันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนคนเดียวแม่ค้าคนเดียวเขาอาจจะหลอกหลายคน คิดซะว่าฟาดเคราะห์ใช่ไหม